เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยเรื่องของเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีชายคนหนึ่งนะครับกลับไปเลือกตั้งที่บ้านเกิดในชุมพรระหว่างขับรถจะกลับมาทำงานที่ชนบุรี
ระหว่างทางมีฝนตกลงมาทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนราวกั้นขอบทางจนเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.ธงชัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
ชนราวกั้นขอบทางบนถนนเพชรเกษมตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงทางโค้งบ้านเทพพิทักษ์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะด้านหน้าพังยับเยิน
นายเอกพันธ์ทรงสง่าชาวชุมพรคนขับเสียชีวิตติดคาพวงมาลัย
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดร่างออกมา
เจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเอกพันธ์ผู้ตาย
ขับรถกลับบ้านเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่จังหวัดชุมพร
และกำลังจะกลับไปทำงานที่จังหวัดชนบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและมีฝนตกลงมา
คาดว่าถนนลื่นทำให้รถเสียหลักเฉียวชนต้นไม้ร่องกลางถนน
แล้วกระแทกกับราวกั้นขอบทางอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบัตรนักท่องเที่ยวชาวจีน
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนนสุขุมวิทย์
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหก
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพังยับเยิน

จากนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหมด ยี่สิบสาม คน
ตำรวจสอบสวนนายภัยทูลชัยสมบัติอายุ สี่สิบ ปีคนขับรถบัสทราบว่า
รับนักท่องเที่ยวชาวจีนมาจากสวนนงนุษย์

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุขับอยู่เลนกลาง
จู่มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างตัดหน้ากระทันหัน
ตัดสินใจหักหลบทำให้รถเสียหลักพุ่งลงร่องกลางถนน
จะไปกินข้าวที่สุขาวดี
สุขาวดีตรงนี้ก็เป็นรถสามล้อพ่วงข้างออกมา

แล้วสามล้อก็ตอนแรกอยู่ฝั่งนี้ทำท่าจะปัดเข้าซ้าย

ผมก็ต้องหักออกมาใช่ไหมสัญชาติยานเนอะ
หักออกมาคราวนี้ก็ไม่อยู่แล้วบวกกับฝนตกอย่างนี้ด้วย
มันก็ไม่ได้มาเร็วด้วย
กู้ภัยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ก่อนจะนำรถบัสขึ้นมาจากร่องกลางถนน
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
ตรงทางเบี่ยงออกคู่ขนานถนนบรรณาตราดตะมนต์บางวัวอำเภอบางปะกง
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด มุ่งหน้ากรุงเทพ
ที่เกิดเหตุพบนายอภิชาติคุณวุฒิอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ข้างทาง
ใกล้กันพบรถเก๋งด้านซ้ายมีร่องรอยถูกเฉียวชน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายอภิชาติ
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ไหลทางในช่องทางด่วน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางเบียงออกคู่ขนาน
รถเก๋งเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันทำให้ถูกเฉียวชนจนเสียหลักล้ม

กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวนายอภิชาติส่งโรงพยาบาล